มาดูเรื่องราวของครอบครัวนี้ค่ะสามชีวิตนะคะ
คุณแม่อายุ๓๓ลูกสาวสองคนค่ะคนหนึ่งอายุ๑๒คนหนึ่งอายุ๑๓
เจอกับพิษโควิดสิบเก้าโอ้โหไม่มีงานไม่มีเงิน
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นกลับบ้านเราดีกว่า
ตั้งใจจะออกจากชนบุรีนะคะกลับเชียงรายครับ
เงินไม่มีก็ไม่รู้จะกลับกันยังไงเนี่ยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกจากชนบุรีเพื่อจะไปเชียงราย
ตอนที่คนไปเจอเนี่ยค่ะคือไปกันแบบไปเจออยู่ที่ลำปางอะเจ็ดร้อยกิโลแล้วนะคะ
ตากแดดตากลมกันแบบเนี้ยค่ะโอ้โหนี่คือกู้ภัยไปเจอนะคะสามชีวิตเนี่ยค่ะ
แม่กับลูกสาวอีกสองคนคุณแม่จารุวรรณอายุสามสิบ
ลูกสาวนี่อายุสิบสองกับสิบสามนะคะ

จังหวัดลำปางขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาจาก
พัทยาจังหวัดชนบุรี ทุกคนเนี่ยค่ะโอ้โหเสียหน้า
อิดโรยเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจวัดไข้ไม่มีไข้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยพาไปกินข้าวมอบข้าวสารมอบน้ำดื่ม
แล้วก็ให้เงินสดจำนวนนึงด้วยค่ะนี่ค่ะพาไปกินข้าวกันก่อนเบื้องต้นนะคะ
ครับทั้งสามคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ตากแดดตากลมตากฝนกันมาเจ็ดร้อยกิโลเมตรค่ะจากอำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรี
ตั้งแต่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะคะคืนแรกแวะนอนที่วัดในกรุงเทพ
แล้วก็ออกเดินทางตอนเช้าวันถัดไปครับพอตกเย็น
ก็แวะนอนวัดอีกในจังหวัดปฐุมธานีคือแวะนอนวัดไปตามจังหวัดต่างอะค่ะ
พอไปถึงจังหวัดตากรถเสียจุดนั้นมีคนใจบุญนะคะ
มาช่วยซ่อมรถหาที่พักให้หาข่าวปลาอาหารอะไรให้กิน
แล้วก็นำเรื่องราวของเธอไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ได้รับความช่วยเหลือจากกู้ภัยค่ะ
แล้วก็ขับรถไปส่งถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยนะคะ
ทั้งสามคนพอไปถึงบ้านสันทรายปู่ยี่ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เมื่อคืนตอนประมาณสี่ทุ่มกู้ภัยก็ไปช่วยแบบนี้ค่ะ
พอไปถึงทีมข่าวของเราก็เดินทางไปนะคะไปคุยด้วยนะคะกับครอบครัวนี้
ไปถึงบ้านเลยนางสาวจารุวัลผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟังว่า
ย้ายออกจากบ้านสันทรายปู่ยี่ไปอยู่กับแม่ตั้งแต่ยังเล็กไปอยู่พัทยา
มีอาชีพคือเก็บขยะขายเลี้ยงลูกสองคนเพิ่งเลิกกับสามี
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีรายได้
ตัดสินใจนำเงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่แค่สองร้อยบาทนะคะ พาลูกสาวขี่รถซาเล้ง ครับ
กลับบ้านเกิดที่เชียงรายเดินทางกันมาเรื่อยค่ะค่ำไหนนอนนั่น
อาศัยวัดกินข้าววัดคือเงินก้อนสุดท้ายที่มีแค่สองร้อย
คือเดินทางมาเรื่อยจนไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยนะคะ
พอไปถึงจังหวัดตากรถเสียอีกโชคดีที่ตอนนั้นมีคนใจบุญมาช่วย
แล้วก็โพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเธอก็เลยมีคนมาช่วยเหลือ
กู้ภัยมาช่วยแล้วก็พาไปส่งที่จังหวัดเชียงราย
บ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นบ้านญาติแล้วญาติให้อยู่ชั่วคราวนะคะ
แล้วพอเดินทางข้ามจังหวัดแบบนี้ก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
มีปัญหาทางครอบครัว แล้วก็อย่างพ่อเด็กเขาทำร้ายมา
แล้วเขาก็ตีมาแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยประจำอะ
แล้วก็เลยพาลูกกลับมาที่บ้านเกิดดีกว่า
เพราะว่าจะได้สร้างอนาคตข้างหน้า
ลูกจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ที่อยู่ที่กินดีกว่านี้
นางสาวจารุวัลก็บอกว่าก็จะหางานทำรับจ้าง

ก็ต้องหาเงินเลี้ยงลูกทั้งสองคนนะคะ
จะไม่กลับไปที่ชนบุรีแล้วก็อยู่ที่บ้านเกิดดีกว่า
โดยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเดี๋ยวจะหารือให้ความช่วยเหลือในระยะยาวนะคะ

เพราะว่าที่พักนะตอนนี้ก็คืออยู่บ้านญาติ

แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ก็ต้องหาเรื่องของที่อยู่อาศัยก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องดูว่าลูกสาวทั้งสองคนก็จะต้องหาช่องทางให้ได้เรียนหนังสือกันต่อด้วย
ถูกต้องฮะน้องเพิ่งสิบสองสิบสามใช่ค่ะยังไงต้องหาทางให้เรียนหนังสือก่อน